คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วน้องดอมนะครับอดีตสมาชิกของนักเตะทีมหมูป่าแคเดมี่
ที่เคยไปติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายที่ไปเสียชีวิตอยู่อังกฤษ
อาธิของน้องได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
ทำกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวครับ
โดยทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองประธานมูลนิธิซิโก้
นำอัฐิของน้องดอมครับหรือว่านายดวงเพชรพรมเทพหนึ่งในทีมหมูป่านะครับ
ที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่อังกฤษเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็ได้มีการนำกระดูกกลับมาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ
โดยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่ง
โดยมีนางธนพรพรมเทพแม่ของน้องดอม
และครอบครัวเดินทางมาจากเชียงบราย
มารับอัฐิของน้องดอมที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ซึ่งครอบครัวของน้องดอมเองก็จะเดินทางกลับเชียงบรายทันที
ในช่วงเที่ยงของวันนี้นี่แหละครับ
คุณแม่ของน้องดอมบอกนะครับว่า
จะนำกระดูกหรือว่าอาถิของน้องดอมนั้นไปประกอบพิธี
โดยที่ทางวัดพระธาตุดอยวาวที่น้องเคยบวชนะฮะ
ตอนนั้นบวชสามวันสองคืนคุณผู้ชมครับ
นะฮะแล้วก็จะเอากระดูกนี้กลับไปนะฮะจัดงานอยู่ที่วัดที่น้องเคยบวชด้วย
แล้วก็จะเอากระดูกของน้องไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสน
ตอนนี้สภาพจิตใจของแม่ก็บอกว่าก็เข้มแข็งแล้ว
ถึงแม้จะเสียใจแต่ว่าต้องเข้มแข็งและต้องอยู่ให้ได้
ส่วนสาเหตุก็เป็นไปตามที่ให้ข่าวไปไปฟังเสียงแม่ของน้องดอมนะครับ
ทางวัดพระธาตุดอยวาวค่ะที่น้องเคยบวชบวชเนรนะคะ จะทำพิธีสวด สามวันสองคืนค่ะ แล้วก็จะไปลอยอังคารน้องที่ แม่น้ำโขงเชียงแสนนะคะ
จิตใจเหรอคะแม่ก็อยู่ได้นะคะอยู่ได้
เพราะว่า ทุกวันนี้ แม่ก็คิดว่า น้องดอม ที่เขาอยู่มาเขาก็เป็นเด็กดีเด็กน่ารักอย่างนี้ค่ะ ก็สภาพอยู่ได้ค่ะอยู่ได้ ทางด้านของคุณซิโก้เองก็บอกนะครับว่าได้ทำตามประสงค์ของทางครอบครัวของดอมให้แล้ว
ด้วยการจัดงานชาปนกิจอยู่ที่อังกฤษเพื่อให้ดอมนั้นได้เล่นฟุตบอลอยู่ที่นั่น
ซึ่งทุกคนที่อังกฤษเองในวันชาปนกิจเองก็ไปร่วมงานกันเยอะครับ
ตอนแรกคิดว่าจะต้องรออัฐิหลายวันนะฮะสุดท้ายก็ขอบคุณทางด้านของเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ
ที่สามารถที่จะนำอัฐิของน้องกลับมาเมืองไทยแล้วก็ล่าสุดก็ได้ส่งมอบให้กับคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยครับ
สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ ทุกคนที่อยู่ที่อังกฤษเอง ในวันฌาปนกิจ ก็มาร่วม กันเยอะมาก
ต้องขอบคุณท่านทูต ท่าน เอกอัครราชทูตธานี แล้วก็กงสุลใหญ่ที่อังกฤษที่เป็นเจ้าภาพ
มี พระอาจารย์ จากวัดวัดพุทธประทีปที่ลอนดอน แล้วที่แมนเชสเตอร์
มาร่วมเป็นเจ้าภาพสวด ให้น้องดอม
รวมๆก็คงได้บุญเยอะเหมือนกัน นะฮะใช่ค่ะใช่
แรกคิดว่าจะจะต้องรออัฐิ ตอนแรกคิดว่าจะต้องรออัฐิหลายวัน
ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ที่โน่นก็ช่วยเหลือ
จะได้ นำน้องดอมกลับมาวัน
วันนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ถึงมือคุณแม่แล้ว

เพื่อจะได้ทำบุญให้กับน้องดอมต่อ
พวกเราทีมงานข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องดอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ